อย่างที่เห็นผู้ลีภัยนับพันก่อจราจน
กลางศูนย์อพยพบ้านแม่หละ
คุณผู้ชมฮะมาดูภาพเหตุการณ์กัน
เพราะว่ามีภาพจากกล้องที่ถ่ายไว้ได้
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเนี่ยนะครับ
มีการทั้งถืออาวุธที่เป็นไม้

ตอนนี้ต้องมีการเร่งสอบสวนนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวานนี้

ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านแม่หละ

รวมตัวกันประท้วงทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
แล้วก็ทำลายสิ่งของภายในสำนักงานของศูนย์บ้านแม่หละ

นอกจากนี้นะครับกลุ่มผู้ประท้วง
ยังได้ใช้ท่อนไม้ทุบทำลายรถยนต์

และบางคันถูกไฟเผาจนเสียหายครับ
และยังมีการจุดไฟเผาสิ่งของหลายจุดบนถนน
รวมถึงเผาบ้านพักของอาสาสมัครประจำศูนย์บ้านแม่หละ

จนเกิดเป็นเหตุกึ่งจราจนไปทั่วศูนย์อพยพบ้านแม่หละครับ
จากการสอบสวนทราบว่าเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงาน
อพยพบ้านแม่หละได้เข้าไปว่ากล่าวตักเตือน
ผู้ลีภัยจากการสู้รบสองคน
ที่ขี่รถจักรยานยนต์สองคัน
บรรทุกสิ่งของเข้ามาภายในศูนย์ดังกล่าว
โดยทั้งสองคนไม่สวมหน้ากากอนามัย
ตามมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า
เจ้าหน้าที่ต้องมีการตรวจยึดรถจักรยานยนต์สองคัน
ไว้เป็นการชั่วคราวเพื่อเป็นการลงโทษนะครับ

มาทำการกดดันให้เจ้าหน้าที่เอารถคืน

เนื่องจากมีกลุ่มคนรวมตัวกันมาก

จากนั้นก็มีการทำลายข้าวของ
สถานการณ์บานปลายเจ้าหน้าที่ที่มีกำลังน้อยกว่า

ตรงแนวป้องกันอยู่ตรงระยะไกลนะฮะ
ส่วนผู้อพยพปิดทางเข้าออกหน้าศูนย์

เมื่อเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดวันนี้ทางทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจ
กรมฐานพรานที่สามสิบห้าตำรวจสพท่าสองยาง
และฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยาง
ระดมกำลังเข้าไปควบคุมพื้นที่เอาไว้นะครับ
โดยคุมพื้นที่รอบศูนย์อบพยพ
ซึ่งสถานการณ์ยังถือว่าไม่น่าไว้วางใจ

ยังไม่พอใจการกระทำของเจ้าหน้าที่
จริงแล้วเมื่อกี้นะฮะที่มีการสอบสวนเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์เนี่ย

แต่ว่าทางกลุ่มผู้ลีภัยเองเขาให้การมาอีกแบบนึงนะคุณนะ
เขาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่อศประจำศูนย์เนี่ย
ทำร้ายร่างกายผู้หลีภัย
จนทำให้กลุ่มผู้ลิภัยเขาโกรธแค้น
ว่าเหตุใดถึงมาทำร้ายร่างกายกัน
จนเกิดเป็นการชุมนุมการประท้วง
และความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้ทางจังหวัดจะต้องหาตัวแทนเข้าไปเจรจากลายเกลี่ย
เพื่อหาข้อยุติเหตุการณ์นี้ต่อไปนะครับ
เช้านี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
ก็คือนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรธ
เปิดเผยบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในศูนย์อพยพนะครับ
ได้มีการเรียกร้องเบื้องต้นสองข้อ
ก็คือ หนึ่ง จะต้องย้ายหัวหน้าศูนย์พักพิงบ้านแม่ละ
เนื่องจากถือว่าปฏิบัติหน้าที่เข้มงวดจนเกินไป
อันนี้เป็นข้อเรียกร้องจากกลุ่มผู้ลีภัย
ในส่วนนี้เองทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากบอกว่า
ก็จะต้องมีการพิจารณานะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็ปฏิบัติไปตามระเบียบ

ส่วนข้อเรียกร้องที่สองของกลุ่มผู้ลิภัย
ซึ่งเรื่องนี้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากบอกว่า
จะให้ยกเลิกมาตรการดังกล่าวในขณะนี้ยังไม่สามารถทำได้หรอก
นะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
มันยังคงต้องเข้มงวดในมาตรการต่างต่อไปเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ
แล้วก็ทั้งภายในศูนย์แล้วก็นอกศูนย์
ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นเข้มงวด
ยังต้องใช้มาตรการเหล่านี้คงไม่สามารถที่จะยกเลิกได้นะครับ
เพราะว่าพื้นที่จังหวัดตากยังพบว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะตามแนวชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ในส่วนของคดีนั้นนะฮะได้ประสานไปยังผู้นำหมู่บ้านต่างๆภายในศูนย์พักพิง
เพราะจริงแล้วในศูนย์เป็นศูนย์ใหญ่นะคุณ

เรียกว่าเป็นผู้นำหมู่บ้านประจำศูนย์จะเป็นคนดูแล
แล้วก็ในส่วนของผู้ก่อเหตุที่ทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
รวมถึงทรัพย์สินต่างที่เป็นของชาวบ้าน
แล้วก็ร้านค้าทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ขอให้มาแสดงตัวเพื่อมอบตัวต่อเจ้าหน้าที่
ในขณะเดียวกันนะครับได้มอบหมายให้เจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง
ผู้ดูแลศูนย์พักพิงบ้านแม่หละแห่งนี้
ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.ท่าสองยาง
เพื่อติดตามผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามมันต้องมีการไกลเกลี่ยนะ
เพื่อหาข้อยุติในการให้อยู่ร่วมกันตรงนี้ให้ได้อีกนะครับ